หาข้อมูลไม่พบหาเลขไม่เจอ
เพราะฉะนั้นต่อเลยค่ะเรื่องของโชคลาภเรื่องของตัวเลข
ให้เวลาอีกสักรอบ ให้เวลาอีกสักรอบหนึ่งกับข่าวแบบนี้
นะคะในเมื่อคุณขอมาเราจัดให้ค่ะ
เริ่มกันที่ภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันก่อนเลยนะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ท่านลงพื้นที่ไปตรวจราชการที่จังหวัดพะเยานะคะ ติดตามโครงการสำคัญของรัฐบาล
เรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำแก้ปัญหาภัยแล้งและปัญหาน้ำท่วม
คือนายกได้มีโอกาสไปสักการะพระเจ้าตนหลวงที่วัดศรีคมคำพระอารามหลวง
เป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดพยาว
แล้วคุณคะไม่ได้โฟกัสไปอยู่ที่นายกนะอยู่ที่นี่ค่ะ
รถคันนี้แหละค่ะกไก่ชชิง
แหม่นักข่าวก็อุตส่าห์ซูมนะคะ
คุณผู้ชมบอกว่าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ
หลังจากนั้นจากพยาวนายกไปต่อค่ะ

นายกไปทำอะไรที่จุดนี้ไปติดตามแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน
แต่นี่คือสิ่งที่นักข่าวเอามาฝากคุณผู้ชม
ก็คือแต่ละพื้นที่จะมีการเปลี่ยนรถนะคะ
แล้วดูสิรถคันนี้เป็นรถที่นายกใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ที่น่านนะคะ

รถสองคันที่นายกใช้ในการลงพื้นที่
บอกคุณผู้ชมไปแล้วแต่แล้วแต่วิจารณญาณเลยนะคะ
สิบหก กุมภาพันธ์นี้ สองวันค่ะ ลองเลือกดูค่ะ
จัดไปคุณผู้ชมย้อนกลับไปที่พยาวอีกรอบได้ไหม
แต่คราวนี้ไม่เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีแล้วนะพาไปดูของแปลกค่ะ
นี่ค่ะคุณคิดว่ามันคืออะไร มันคือกล้วย
ไม่ใช่เอาอีกไทยอีกมันคือเอ่อตะลิงปลิง
ไม่ใช่ งั้นเฉลยเลยนะ เอาเลยเอาเลย
มันคือลูกมะพร้าว มะพร้าวจากไหนล่ะเนี่ยโอ้โหหน้าตา
ต้นมะพร้าวออกลูกเล็กเนี่ยเหมือนลูกมะละกอเลยไหม
คุณอาจจะว่าเหมือนตะลิงปลิงก็ได้
แต่มันคือลูกมะพร้าวค่ะออกลูกนับร้อยลูกเลยนะคะ
พิกัดหน่อยละกันต้นมะพร้าวแปลกต้นนี้
อยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบแปดหมู่แปดของนายกล่องแก้ว
เมืองมูลอายุเจ็ดสิบปีนะคะในตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
เจ้าของบ้านเนี่ยเล่าบอกว่าปลูกต้นมะพร้าวต้นนี้มาแปดปีแล้ว
ไม่เคยออกลูกเลยนะเพิ่งจะออกลูกเมื่อปีที่แล้ว
ปีที่แล้วออกลูกก็ปกติดีเป็นมะพร้าวปกติ
แต่พอมาปีนี้มันกลายพันธุ์เป็นมะละกอเฉยเลย
มันกลายเป็น มะละกอ เรียงรายกันแล้วนับร้อยลูกแบบนี้ค่ะแปลกดีอะเออเออแปลก
เขาบอกว่านับไปนับมานะมีไม่ต่ำกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย ลูก
ชาวบ้านพอรู้ดังนั้นแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มาขูดแล้วมาขีดค่ะมาถูมาไถกันค่ะ
แต่ดิฉันไม่แน่ใจนะว่าได้เลขอะไรหรือเปล่า
ไม่แน่ใจจริงประทานโทษจริง
แต่ก็มีภาพบ้านเล็กทุ่งเล็กที่อะไรให้คุณผู้ชมดูไปนะ
เอาไปต่อค่ะที่ตำบลหัวเมืองอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง
พาคุณผู้ชมไปดูอันนี้เป็นต้นไสนะคะ
ไม่ต้องแปลกใจว่าเป็นพิพิธภัณฑ์พึ่งหลวงอะไรสักอย่างไม่ใช่ค่ะ
เป็นต้นไสต้นใหญ่มากในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์อุทยานแห่งชาติ
แจ้ซ้อน แต่คุณพึ่งหลวงเข้ามาอาศัยมาทำรัง
อยู่ในทุกกิ่งก้านแบบนี้นับรวมแล้วหนึ่งร้อยรังบนต้นเดียว
คาดว่าพึ่งหลวงเหล่านี้น่าจะหนีไฟไหม้ป่าเข้ามาแล้วก็มาทำรังที่จุดนี้นะคะ
ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ป่าที่มันค่อนข้างอุดมสมบูรณ์
โดยต้นไสต้นนี้ค่ะมักจะมีที่ทำรังของพึ่งหลวงในช่วงปี
ขออภัยนะคะในช่วงเดือนมกราคมจนถึงพฤษภาคม
จริงเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะมกราคมถึงพฤษภาคมทุกๆปีเลยค่ะ
พาลงใต้ไปที่ทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชเจ้าของบ้านตะโกนเลยกับงูงูงูงูงูงู งูคุณคะ
งูจงอางตัวใหญ่มากมันมาจากไหนซึ่งก็ไม่ได้รับเชิญนะคะมันหล่นลงมาจากต้นไม้
ลงมาใส่หลังคาบ้านหลังนี้เลขที่เดี๋ยวบอกเอาแบบว่าเอาแบบนี้ก่อนนะคะ
เจ้าของบ้านเนี่ยก็คือคุณโชคแนะแก้วแหมชื่อโชคด้วยนะ โชคแนะ แก้วอายุห้าสิบปีค่ะ อ่าชื่อดีชื่อดี
เป็นเจ้าของบ้านมายืนรอเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่หน้าบ้านด้วยความตกอกตกใจสุดท้ายนู่นน่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาเสร็จปุ๊บเอาบ่วงเนี่ยไปคล้องคองูคุณขาวตอนที่จับงูเนี่ย
ทุลักทุเลมากเพราะงูมันตัวใหญ่แต่สุดท้ายก็ไม่พ้นฝีมือของกู้ภัยนะคะ
จับได้และเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติความยาวของงู สี่จุดสาม เมตร
คุณผู้ชมไลน์มารสลินเลขที่บ้านอะไรบอกมาเดี๋ยวนี้จัดให้ค่ะ
เลขที่บ้าน สองร้อยสามสิบห้า หมู่ สิบสอง ตำบลเขาขาว ทุ่งสง นครศรีธรรมราช อ่าผ่านมาแค่สี่ข่าวเอง
ตอนนี้ตาลายแล้วเลือกเลขไม่ถูกเอาไปตาลายกันต่อนะคะยังและยังคงเป็นเรื่องของงูค่ะ
ไปที่สวนทุเรียนพื้นที่ตำบลเพิ่มภูมิทรัพย์อำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานี
จุดนี้ที่เขาไปเจองูมันไม่ได้เจอตัวเดียวเขาบอกมันน่าขนลุกมากเพราะว่าเจองูจงอางตั้งสองตัวเนี่ย
ความยาวยาวเท่ากันด้วยประมาณห้าเมตรเลื้อยออกมาแบบเนี้ย รัดผสมพันธุ์กันกลางทุเรียนเลยค่ะ
เจ้าของสวนทุเรียนนะคะชื่อว่าคุณสุรศักดิ์เขาไปรดน้ำทุเรียน
แล้วก็ไปเจอภาพแบบนี้เขาไม่ได้วิ่งหนีไปไหนนะ
โทรศัพท์มือถือมาถ่ายเอาไว้เขาบอกว่ามันน่าจะอยู่ในจุดที่เขาปลอดภัย
เพราะว่าเขาห่างไปประมาณยี่สิบเมตร
หลังจากนั้นชาวบ้านทราบข่าวค่ะมาขอดูด้วยแล้วก็ยืนมุงดูกันประมาณยี่สิบคน
คุณสุรศักดิ์บอกว่าตกใจขนลุกเลย
ไม่เคยเห็นงูผสมพันธุ์แบบนี้มาก่อนและทำอยู่แบบนี้สามชั่วโมง
จากนั้นก็เลื้อยหนีจากกันไปแต่เขาเชื่อนะเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นงูเจ้าที่
มาให้โชคและบ้านเขาอยู่บ้านเลขที่สี่ทับสามหมู่ที่สามค่ะ

ปกติเราได้ยินแต่เรื่องของชาวนากับงูเห่า
ทีนี้มาดูเรื่องของคนก่อสร้างกับงูเหลือมกันบ้าง
เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
พิกัดนิดหนึ่งปักหมุดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
อำเภอประสาทจังหวัดสุรินทร์ที่สุดแล้ว
กู้ภัยก็ต้องเดือดร้อนอีกค่ะ
มาช่วยจับงูเหลือมตัวใหญ่มาก
ถามว่างูเหลือมเนี่ยมันมาจากไหนมาได้ยังไง
มันมาที่แคมป์ก่อสร้างของคนงานค่ะ
แล้วมันก็มากัดต้นแขนขวาของแรงงานชาวกัมพูชา
เป็นแผลเวอะคุณดูสิ ขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะเลือดไหลเต็มเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องมีการปฐมพยาบาลแล้วรีบนำตัวแรงงานชาวกัมพูชารายนี้
ไปส่งที่โรงพยาบาลทีนี้คนเจ็บเนี่ยก็คือแรงงานชาวกัมพูชาเล่าบอกว่า
ขณะที่นั่งเล่นที่หน้าห้องพักก็คือแคมป์คนงานกับเพื่อน
จู่อีเหลือมตัวนี้มันเลื้อยข้ามถนนมาไม่แน่ใจว่าข้ามตรงทางม้าลายหรือเปล่า
แต่มันข้ามถนนมาเขาเองก็กลัวว่าจะมาเข้ามาในแคมป์คนงาน
แล้วจะเป็นอันตรายต่อคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเขาที่เขาเลี้ยงไว้
ตัดสินใจจับงูเหลือมเลยค่ะด้วยวิธีการของตัวเอง
ก็ไม่แน่ใจว่าเชี่ยวชาญและช่ำชองหรือเปล่า
แต่จับงูเหลือมด้วยวิธีการของตัวเองใช้มือลูบตามตัวงูเหลือม
จนงูนิ่งไปงูมันไม่เลื้อยหนี
จากนั้นรูปไลค์รูปไลค์หางงู เพื่อกล่อมให้มันเคลิ้ม
แต่จู่ค่ะขณะที่กำลังลูบนั่นแหละลูบมาถึงคอแล้วนะ
กำลังจะจับงูอยู่เชียงูเหลือมันตกใจค่ะ
่งมาที่จำนวนคนจำนวนมากแล้วฉกเข้าไปที่แขนขวาของเขาเต็มเต็ม

ชาวบ้านก็เลยต้องช่วยกันนะคะมาจับงูเหลือมออกไป
งูเหลือมตัวนี้ความยาวห้าเมตรหนัก ยี่สิบกิโล ยี่สิบกิโลถือว่าใหญ่มาก
อย่าไปจับเองเลยกู้ภัยเขามีความชำนาญ เนาะ

ดูข่าวนอกจากดูเรื่องของตัวเลขดูเรื่องของโชคลาภดูว่าเป็นอุทาหรณ์ด้วย